แต่คือว่าจะไปรับปริญญาแล้วแต่ตายก่อน
คือเป็นเด็กที่ดีมากช่วยเหลือทุกคน

ไม่มีพี่แต่คือเขารักเพื่อนไปไหนไปกัน

พูดจาเพราะไม่มีพูดจาหยาบคาย
ผมก็อยากจะขอโทษแทนทุกคนที่อยู่เป็นน้อง
หรือเพื่อนผมหรือรุ่นพี่ผมที่ทำไป
เขารู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็เขาจะบันดาลโทษะพี่
คือเด็กมันดีจริงแล้วเขาแบบว่าน้องพี่ไม่อยากเสียน้องไป
แล้วผมก็อยากจะขอโทษพี่พยาบาลที่โดนเพื่อนผมหรือน้องผมต่อยด้วยครับ

แล้วผมก็คือต้องให้ทางเพื่อนหรือน้องยอมรับผิดครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เกิดขึ้นกับสองกลุ่มคนนะคะที่มีเรื่องกัน
แต่ว่าเรื่องมันบานปลายตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่ยกพวกตีต่อยกันเท่านั้นนะคะ
แต่ว่ามีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็พาเพื่อนส่งโรงพยาบาลซึ่งก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แล้วก็อย่างภาพที่เราเห็นเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ ทำให้เห็นว่าพอไปส่งที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ยพอรู้ว่าเพื่อนเนี่ย เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างมีอารมณ์แล้วก็ไปลงกับหมอกับพยาบาลตามเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพข่าวนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนมันก็สะเทือนขวัญคนทำงานนะคะว่าเอ้า ทำไมถึง ทำไมถึงโดนแบบนี้นะคะ
แต่เอาล่ะในส่วนของคดีต่างเนี่ยเชื่อว่าคงใกล้จะปิดแล้วนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเกือบจะได้ได้คนที่เกี่ยวข้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
เมื่อช่วงสายเนี่ยในส่วนของกลุ่มที่ต้องถูกจับ ยี่สิบสี่ คนตัวเลขตามข่าวนะคะตอนแรกเป็นตัวเลข ยี่สิบสอง บ้าง สิบแปด บ้าง
ตอนนี้จับไปได้แล้วเหลืออีกแค่สองคนนะคะก็จับไปได้ยี่สิบสองจากยี่สิบสี่ส่วนอีกฝากนึงเนี่ยข่าวที่มาก็บอกว่ามีห้าคนแต่จับไปหนึ่งคน
แต่เดี๋ยวเราลองระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราลองตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขจนถึงณตอนนี้ซึ่งเป็นรายการสดประมาณสี่โมงกว่าที่เราคุยกันเนี่ยตกลงจับได้ทั้งหมดแล้วหรือยัง
แค่นี้เองเหรอนะคะวันนี้เราจะคุยกันนะคะกับอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ
ไม่รู้จะคุยกับใคร เพราะว่าไม่ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงดี ไม่เป็นไร
คือมันมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องราวเป็นแบบไหนนะคะแต่อาจารย์เรื่องแบบนี้ข่าวมันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
ที่แบบเข้าไปเข้าไปซัดกันในโรงพยาบาลคือตีกันเองในโรงพยาบาลเข้าไปทำร้ายหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่การแพทย์นะคะ

เอา เริ่มเรียงลำดับว่าคดีนี้จะไม่เหมือนคดีอื่นคดีอื่นโทษน้อยโทษอะไรแต่คดีนี้โทษไม่น้อย ไม่น้อย
ข้อกล่าวหายังไม่ได้มีอะไรดู รุนแรง นะคะ ค่ะ มัน ชัดเจน นะเอาผมไล่นะ
เอาตามข่าวนะข่าวแรกก็คือว่า ลงอะไรนะลงเหล็กเหรอ ลงเหล็กค่ะ
โรงเหล็กเนี่ยคนหนึ่งจะเอายาเสพติดไปให้เพื่อน นั่นข้อหาพยายามจำหน่ายยาเสพติด
ข้อหาเฉพาะตัวด้วยใช่ไหม คะ ข้อหา อ่า อ่า
คนนี้โดนจำหน่ายยาเสพติดเข้าไปแล้วก็ถูกมหาวงทำร้าย
นี่ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกาย อันนี้ไม่ใช่ชุลมุนนะ อืม
มหาวงกี่คนก็โดนก่อนนะครับเสร็จแล้วต่อมาทางนี้เรียกพวกมาตีกัน
ผมอยากจะเรียนว่าอย่างนี้อย่าเพิ่งใช้คำว่าชุนละมุนได้ไหม
ในกฎหมายมีคำนี้ไหมอาจารย์ เข้าใจผิดเอง มี แต่ชุลมุนเนี่ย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

ส่วนที่เป็นที่ห่วงห้าม ไม่ใช่เข้าได้ทุกคนนะ
ห้องไอซียูนี่เข้าไม่ได้นะเขตตรงนี้เข้าไม่ได้
ถ้าเขาไม่อนุญาตอันที่หนึ่งอันที่สอง
แม้ว่าจะเข้าไปในเคหสถานในที่อยู่อาศัยหรือสถานโรงพยาบาล
ถ้าเขาให้ออกแล้วไม่ออกก็ยังผิดอยู่นะ
ต้องเข้าใจด้วยคือคือมันไม่ใช่ว่าผมจะเดินเข้าห้างสรรพสินค้าเข้าไปได้
แต่เข้าไปเกะกะเกเลแล้วเขาเชิญให้ออกเนี่ย
แล้วไม่ออกก็มีความผิดได้นี่นี่นี่คือลักษณะเราต้องดู
อาจารย์อาจารย์ในส่วนของความเป็นบุคลากรการแพทย์
จะเป็นหมอพยาบาลบุรุษพยาบาลหรือใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ที่อยู่ในในหน้าที่เนี่ยยังไงก็ต้องใช้อาญาในการเอาความถูกไหมคะ

มันจะไม่ได้มีกฎหมายที่มันแยกออกมาว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทางสาธารณสุขอะไรไม่มี
มีสิ คือคำถามว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะ
ถ้าเราบอกว่าหมอพยาบาลเป็นเจ้าพนักงานไหมเป็นฆาตการเป็นเจ้าพนักงานไหม
มีหน้าที่รักษาคนไข้ไหมและถูกทำร้ายเพราะเหตุที่ปฏิบัติหน้าที่
หรือในขณะปฏิบัติหน้าที่ ใช่ไหมเพราะว่า
พอไปมาตราสองเก้าห้า สองเก้าห้าก็ต้องดูมาตราสองเก้า
ก็คือไตรตรองทำร้ายเจ้าพนักงานทำร้ายพ่อแม่มันก็ลักษณะที่หนักขึ้น
ทีนี้คำถามก็คือว่า คุณหมอถือว่าเป็นเจ้าพนักงานไหม
ในในในกฎหมายสาธารณสุขก็อาจจะเป็น ก็อาจจะเป็น อันนี้อันนี้ขออนุญาตเราไม่ได้ดูตรงนี้มา
แต่ถ้าได้ความว่าหมอพยาบาลเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
มีหน้าที่ในการรักษาพยาบาล แล้วถูกทำร้ายเพราะเหตุที่ได้ปฏิบัติหน้าที่
มันก็ไม่ใช่โทษแค่ทำร้ายร่างกายธรรมดาแต่ทำร้ายในลักษณะฉกรรจ์โทษหนักขึ้น
เอายังไม่ถึงโดนลูกหลงแต่เอาแค่ตกใจ
อย่างนี้เขาเรียกค่าเสียหายหรือว่าเขาฟ้องอาญา

ได้เขากล่าวโทษได้แจ้งความได้
เพื่อจะเป็นผู้เสียหายก็ไปร้องทุกข์ได้นะครับ
ถ้ามีถ้ามาเหตุอย่างนี้อย่างนี้ เราขับรถไปได้ไหม
แล้วเราเบรกคนเดินอยู่บนถนนเบรกตกใจเป็นลมเนี่ย
เรารับผิดชอบนะ อืมต้องรับ ผิดชอบป่ะต้องสิคือ คือคือต้องเข้าใจ ว่าการทำร้ายร่างกายเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องถูกตัว อ่าไม่จำเป็นต้องปะทะอย่างเดียว
ไม่จำเป็นใช้กำลังไม่จำเป็นทำให้เขาเกิดอะไร
ทำร้ายร่างกายจนเป็นอันตรายแก่กายและจิตใจ
กฎหมายเขียนอย่างนั้นอันตรายแก่กายและจิตใจ
โดนทั้งกายโดยทั้งใจใช่ไหม สมมุติว่าสมมติว่าผมเห็นคนผมไม่ชอบหน้า
ผมทำท่าเข้าไปจะชกเขาเขาตกใจใช่ไหมผมรับผิดชอบนะ
การแสดงอาการมันได้หลายอย่าง
คือกฎหมายเนี่ยผมบอกกฎหมายคุ้มครองผู้ผู้ที่ ที่สุจริตเสมอ ในลักษณะอย่างนี้
อาจารย์ในส่วนของ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
ซึ่งเพื่อนมารักษาแล้วเพื่อนเสียชีวิตแล้วโมโห
แล้วทำร้ายหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

ส่วนอีกแบบที่ยกกันไปอีกโรงพยาบาลแล้วไปก่อเหตุ
คือเหมือนกับเป็นอริกันสองกลุ่มแล้วไปก่อเหตุอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย
คือลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เกิดในโรงพยาบาลเหมือนกัน

มันเป็นข้อเก่าหาเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ระหว่างเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่กับเข้าไปทำร้ายคน
ซึ่งไปใช้บริการในโรงพยาบาล

เพราะว่า ไปทำร้ายคู่อริมันก็คือว่ามีมูลเหตุจูงใจ
แต่ถามว่า คุณหมอ หรือเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์พยาบาล
แค่ถามเขาว่าใครรักษาหมอบอกหมอค่ะชกเขาเลย

หมอไม่ได้ทำอะไรให้คุณต้องคับข้องใจเลยนะ
อาจารย์ตกลงบันดาลโทษะเนี่ยเข้าไม่เข้าคะ
ไม่เข้าบันดาลโทษะเนี่ยกระทำต่อคนที่ทำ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

อื่นจะจะเข้าบันดาลโทษะได้ไหมเช่นยกพวกไปตีกันที่อีกโรงพยาบาล

ไม่เข้าหรอกสมัครใจเขาวิวาท

คือเหมือนกับตั้งใจแล้วว่าถ้าไปคงมีเรื่องแน่อย่างนี้หรอ

คือกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าหลบได้ก็หลบ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะ
ถ้าหลบกันได้ยอมกันได้ก็หลบแต่ถ้าหลบไม่ได้มีเหตุป้องกัน
แต่อันนี้ดูเหมือนไม่หลบ ดูเหมือนพร้อม
แล้วแล้วกลุ่มที่อยู่โรงพยาบาลแห่งนั้นอยู่ก่อนเนี่ย
คือถ้าจะโดนก็คงไม่เข้าบันดาลโทษะ
หรือคงไม่เกี่ยวกับข้อหานี้เลยคงไม่ได้ใช้อ้างแน่ ตัดทิ้งเลย

จะมาบอกว่าอีกฝั่งนึงเขามาเราก็ต้องป้องกันตัว

มันมีโอกาสเรื่องของการป้องกันตัว
แต่แค่ไหนอย่างไรที่จะให้พ้น
อย่างที่ผมบอกคำว่าป้องกันตัวของกฎหมาย
หนึ่งหลบได้หลบหลบไม่ได้ชน

แต่จากภาพในเราเห็นเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ป้องกันนะนะ

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นส่วนเอาอย่างนี้นะคะ

เพราะต้องไปดูภาพละเอียดรายบุคคล

ถ้าเป็นกลุ่มเข้าไปเนี่ย

คดีประเภทนี้นักกฎหมายเราจะเรียกว่า

มาด้วยกันไปด้วยกันติดคุกด้วยกัน

ทีนี้ถ้าถ้ามันเป็นเหตุชุลมุนเนี่ย
ผู้ที่เข้าร่วมในการชุนละมุนคือเข้าไปเลยนะ
เข้าไปเลยทุกคนโดนหมดจะทำหรือไม่ทำไม่รู้
อันที่หนึ่งนะ เว้นแต่เพียงว่า
คนที่เข้าไปนั้นเข้าไปห้าม
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเข้าไปห้าม
ก็ไม่ต้องรับโทษในเรื่องของชุลมุน
ต้องต้องแยกก่อนว่าพอตั้งชุลมุนมันก็จะเป็นอย่างนี้
ทีนี้ถ้าเราฟ้องเราฟ้องตามที่เราเห็นเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นเรื่องของสมัครใจเข้าวิวาท
ฝ่ายหนึ่งก็ตั้งโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายหนึ่ง

จำเลยที่หนึ่งถึงที่ห้าตั้งใจเข้าไปอะ
มีเจตนาจะทำร้ายฝ่าย

จำเลยที่หกที่สิบก็ตั้งใจจะทำร้าย

อาจารย์ตกลงคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ

ไม่มีมันจะเป็นเหตุบรรเทาโทษ

เขาไม่ได้ดูแค่คำพูด

แต่ดูสติปัญญาสามัญสำนึกในความนึกคิด

เขาดู ครอบครัวอาชีวะการศึกษาสภาพแวดล้อม

เป็นเหตุผลเป็นไม่มีข้อโต้แย้ง
ไม่มีแม้กระทั่งคนเมาไปชกต่อยเขา
แล้วบอกว่าว่าผมเมา
ถ้าคนอื่นบังคับให้คุณเมาคุณอ้างได้
แต่ถ้าคุณตั้งใจเมาเองอ้างไม่ได้

หมู่นี้มีคนใช้บ่อยรู้เท่าไม่ถึงการ
ทั้งเรื่องทำร้ายร่างกายทั้งเรื่องบริจาคมีกันหมด

รองผอสวัสดีค่ะ ครับครับผมสวัสดีครับ ค่ะคุณหมอคะตอนนี้พอรวบรวมแล้วเนี่ยนะคะตกลงว่าบุคลากรในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลหรือว่าอื่นๆเนี่ยนะคะมีบาดเจ็บกี่คนคะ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
ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งมาพบคู่อลิอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ก็ก็คงจะเกิดเหตุการณ์ซึ่งไม่พึงประสงค์ขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนถ้า
ถ้าสมมุติถึงตอนนี้ที่เราคุยกันค่ะคุณหมอค่ะ
มีมีผู้บาดเจ็บจากกลุ่มการ วิวาดกันเนี่ย
ทั้งหมดกี่คนคะจนถึงตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ให้กลับบ้านหมดแล้วครับเพราะว่าบาดเจ็บไม่มากเป็นแผลภายนอกครับ
แต่ณวันนั้นเนี่ยแอดมิตสองสองรายครับ

แล้วก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากใช่ไหมคะจากเหตุการณ์
เป็นบาดแผลภายนอกก็เย็บแผลแล้วก็สังเกตอาการก็ให้กลับบ้านได้ครับ ค่ะ
ตอนจังหวะที่มีเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุกันเนี่ยนะคะตอนนั้น
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยพอจะทราบอยู่ก่อนไหมว่า
กำลังมาแล้วหรือว่าเดี๋ยวอาจจะมีมาก็ได้เนี่ยค่ะ
ไม่ไม่มีใครทราบอะครับอยู่ดีก็เข้ามาเลยอะครับ

แต่คราวนี้ ก็ผู้บาดเจ็บทั้งสอง สองคนที่มาที่มาทางฝ่าย

ก็ตัวเจ้าที่ก็ทราบอยู่แล้วว่ามีเรื่องกันนะครับ
แต่ก็ไม่ทราบคิดไม่ถึงแล้วครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเข้ามาทำถึงขนาดนี้ครับ ค่ะ
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ป่วยฉุกเฉิน
ญาติผู้ป่วยคนอื่นอยู่ในในห้องฉุกเฉินด้วยไหมคะ
มีครับเพราะว่าโรงพยาบาลของเรานะครับตอนหัวค่ำเนี่ยเป็นช่วงที่คนไข้เยอะพอสมควรเลยครับ

ก็มีเล็กน้อยแหละครับซึ่งซึ่งแต่ส่วนใหญ่ ก็ทุกคนก็หลบทัน
นะครับแต่ถ้าทุกท่านเห็นในคลิปมีคุณป้าท่านหนึ่งเข้าฉุกเฉิน

คุณหมอค่ะถามถามแบบนี้นะคะแต่ว่าคุณหมออยากบอกข้อมูลแค่ไหนไม่มีปัญหานะคะ
คือตามปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นห้องฉุกเฉินหรือว่าส่วนงานอื่นของทางโรงพยาบาลเนี่ย
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะเป็นจะเป็นพี่รอปภหรือว่าจะมีตำรวจด้วย
หรือว่าหรือว่าจะเป็นแค่พี่บุรุษพยาบาลคะ
คือส่วนใหญ่ของเราระบบการรักษาความปลอดภัยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องเรียนตรงว่าจะมีคนเมามีวัยรุ่นมีคนติดยามาป่วนห้องฉุกเฉิน
ก็มีอยู่ปะปลายนะครับเป็นระยะแต่ส่วนใหญ่
อยู่อีกเวลาห้าถึงหกคนครับ

ภัยคุกคามมีมาขนาดนั้นนะครับ

แต่คราวนี้พอตำรวจพอแจ้งตำรวจไปตำรวจก็มาแล้วครับ
เหตุได้ค่อนข้างรวดเร็วอะครับแต่เนื่องจากมากำลังน้อยนะครับ
ก็เลยเกิดเหตุความวุ่นวายก็แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทางตำรวจครับมา
มาเร็วถ้าตำรวจมาช้ากว่านี้ก็ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณหมอคะโรงพยาบาลสองแห่งเนี่ยนะคะตามข่าวเนี่ยอยู่ห่างกันสักกี่โลคะ

โอ้โห ไกลมากไกลมากมากแล้วแล้วโรงพักโรงพักสังกัดของโรงพยาบาลเนี่ยคือสำโรงใต้ไหมคะ ครับ
ลงใต้ครับก็อยู่ไม่ไกลครับ

ประมาณไม่ไม่ถึงสองกิโลหรอกครับ
อยู่ใกล้ใกล้กันหมดค่ะเข้าใจเข้าใจ
แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษ
แจ้งความดำเนินคดีหรือว่า แจ้งความเอาค่าเสียหายกับทางผู้ก่อเหตุไหมคะ
คือของเราของเรามีมีประกันอยู่ครับ
ที่สถานีสำรงใต้แล้วครับก็คงดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ค่ะ
หลังจากที่มีเหตุชุลมุนกันที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ก็ จริงแล้วก็ที่ที่มาทำแผลนะครับก็มีสองคนที่เกิดเหตุข้างนอกแล้วครับ
แล้วก็ให้กลับบ้านแล้วสักพักตำรวจจะไปคุมตัวไงก็คงวันรุ่งขึ้นแหละครับ
ตอนนั้นก็ชุลมุนแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับหมดนะครับ ค่ะ
คุณหมอคะยังไงฝากให้กำลังใจคุณหมอพยาบาลแล้วก็คนทำงานก่อนนะคะ
ก็คงจะตกใจพอสมควรคงตื่นหน้าดูเหมือนกันนะคะ

ยังไงขอบคุณรองผอนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศค่ะก็ เรื่องพวกอาจารย์เวลาเวลาที่ ครับครับขอบคุณครับ ครับ
สถานที่อย่างนี้เขามีประกันลักษณะประกัน ประกันภัยอย่างนี้เนอะอาจารย์
คือก็ไม่ต้องไป แจ้งความอะไรแล้วก็คือบริษัทประกันทำหน้าที่นี้ไปไล่เบี้ยผู้ก่อความเสียหายเอง
เดี๋ยวต้องแยกแยกความเสียหาย
ความเสียหายเป็นเรื่องที่บริษัทประกันเข้ามารับประกันรับผิดชอบ
แต่ความเสียหายที่เกิดต่อโรงพยาบาล อันเนี้ย คนกระทำยังต้องรับผิดทางอาญาอยู่
ส่วนทางแพ่งเนี่ยประกันภัยอาจจะรับช่วงสิทธิ์ไปดำเนินการต่อ

เหมือนเราประกันภัยรถยนต์เนี่ยรถยนต์เราถูกชน
เราเขาจ่ายประกันมาจ่ายให้เราประกันก็จะรับสิทธิ์ไปฟ้องผู้ที่ชน
คือเอางี้เรื่องเงินทองเนี่ยบริษัทประกันรับไป อ่ารับไป
รับไปแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าผู้กระทำหลุดนะ
บริษัทประกันรับ รับเรื่องนี้ไปแล้วบริษัท ประกันไปบี้เอาเอง อ่า แต่ว่ารับช่วงสิดำเนินการต่อ อ้าวโอ เคถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นคดีอาญาอย่างเช่นมาบุกลุกก่อเหตุต่างอย่างนี้เนี่ยค่ะ
คือโรงพยาบาลก็ต้องแจ้งความ อ่า ต้องแจ้งความอยู่แล้ว
ถึงไม่แจ้งความถ้าคดีนี้มันยอมความไม่ได้
ถึงไม่แจ้งความแต่เป็นคดีที่ไม่ยอมความไม่ได้
พนักงานสวนก็ต้องดำเนินคดีครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
หรือถ้าเป็นถ้าเป็นคดีที่ไม่ยอมความเป็นอาญาแผ่นดินนะครับ
คนอื่นอาจจะกล่าวโทษก็ได้ในลักษณะอย่างนี้นะ
ทีนี้ตรงนี้มีคนก็เถียงเป็นข้อหาบุกลุกไหม

บุกลุกตามสามหกสองเคหสถาน
บุกลุกตามสามหกสี่มันเป็นเรื่องของ สามหกสองอสังหา
สังหาก็คือที่ดินอาคารบ้านเรือนหรืออาคารอะไรก็ได้

แต่ถ้าที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยมันก็ไม่เข้าใช่ไหมฮะ
มันไม่เข้าคนใครก็เข้าไปได้
แต่การเข้าไปเนี่ยมันเป็นอสังหาริมทรัพย์ไหม
ไปแล้วไปรบกวนการครอบครองเขาไหม
ถ้าไปรบกวนการครอบครองไปก่อเหตุ
มันก็ยังเป็นความผิดฐานบุกรุกได้

โรงพยาบาลเขาไม่ใช่สนามมวยเนอะ
เข้าไปไปก่อเหตุร้ายอย่างนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องมีความผิด
คืออย่าไปมองกฎหมายแบบแคบผมบอกว่า

อย่ามองแบบม้าลำปางถูกตีกรอบให้มอง

คุณทำอย่างนี้แล้วสังคมจะอยู่ยังไง
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอคุยกับอีกหนึ่งโรงพยาบาล
ว่าโรงพยาบาลนั้นคงเต็มนะคะ
ลักษณะการก่อเหตุจะเป็นแบบไหนนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลถูกทำร้ายด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับอีกหนึ่งโรงพยาบาลค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการนะคะ
พลอากาศโทนายแพทย์ชูพันธ์ชาญสมรค่ะ

สวัสดีครับ
ค่ะเอ่อผอคะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
บุคลากรในโรงพยาบาลเนี่ย

เป็นเป็นหมอกี่คนแล้วก็เป็นบุคลากรอื่นอื่นกี่

เป็นหมอหนึ่งคนแล้วก็เป็นเอ่อ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ขับรถอีกหนึ่งคนครับ
แต่ว่าเป็นแผลไม่มากใช่ไหมคะ
ครับก็คุณหมอ

ไปกระแทกประตูแล้วก็เกิดเป็นแผลถลอก
ที่ข้อศอกนะครับ
ส่วนพนักงานขับรถนั้นก็โดน
ชกที่หน้าผากมึนไปเลยครับ
แต่ทุกคนก็ต้องไปตรวจครับ
พอค่ะตอนนี้นี่ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วหรือยังคะ

ไปดำเนินการตามขบวนการทางกฎหมายนะครับ
สนสำโรงใต้เนี่ยนะครับ ค่ะนะครับ
แล้วก็ไปตรวจแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เอาใบ นิติเวศมา
เพื่อดำเนินการต่อเนื่องครับ
ผอคะตามปกติแล้วพื้นที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุแบบเนี้ยบ่อยไหมคะเอาเฉพาะโรงพยาบาลของคุณหมอเลยอะค่ะเอ่อ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์มาแล้วนะครับ
แต่ว่าในระยะที่ผมมาอยู่ตรงนี้แปดเก้าเดือนนี่ก็อันนี้แหละครับ

ในโรงพยาบาลเองไม่ว่าจะเป็นตรงแผนกฉุกเฉินนะคะ
หรือว่าแผนกอื่นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่หลายคนไหมคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นมีอยู่แล้วฮะ
แล้วก็อย่างเราก็มีทั้งเวรเปรย์มีทั้งพนักงานขับรถ
มีใครที่จะคอยอยู่บริเวณไหนก็ คอยมาเฝ้าระวัง
คราวนี้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ประตูฉุกเฉินเข้าทางด้านหน้าเพื่อความสะดวก
แต่เป็นประตูอนุมัติอัตโนมัติเปิดเข้ามาแล้วก็ปิด
แล้วมันก็จะล็อกเพราะว่าเราเราไม่ให้เข้าแล้วนะครับ
แล้วอีกส่วนประตูอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นประตูที่เราจะไปตามเอ่อ
ญาตินะครับหรือออกไปคุยกับญาติ ซึ่งซึ่งในในวันนั้นเราเชิญญาติเข้ามาในห้อง
เฉพาะห้องตรวจค่ะครับส่วนประตูที่
เข้าใจค่ะเข้าใจคือ ทีก็ปลดเข้ามาอยู่แล้วครับ

ตอนนี้ในเรื่องของตำรวจ
ก็ให้ความร่วมมือที่มาดู
แล้วก็มาให้ความคิดเห็นร่วมกัน
นะครับ ค่ะ อย่างเช่นการสายด่วนที่จะตามเนี่ย

แล้วก็เห็นถึงความเร่งด่วนอันนี้อันที่
อันที่สองก็คือเราจะมีแผน
ที่จะต้องทำร่วมกันแล้วก็มีการฝึกซ้อม
เพื่อให้เมื่อเกิดเหตุจะได้มีการแก้ปัญหาได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ

คือหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ทราบว่าตัวคุณหมอเองเนี่ยจะยังทำงานอยู่ที่นี่ไหมคะ
หรือว่ายังยังไม่แน่ใจอาจจะยังตกใจกับเหตุการณ์อยู่ไหมคะ
หรือแพทยสมาคมนะครับ
จะมามาให้กำลังใจท่านก็
มาไม่ไหวขอพักก่อน เพราะฉะนั้น เข้าใจ
เรื่องจะลาออกนี่ความจริงยังไม่มีเป็นทางการ
อะไรหรอกนะครับ ค่ะ นะครับก็ให้คุณหมอพักให้
สบายใจก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็คงต้องขอ
ว่าเราจะมีการเยียวยา
หรือการช่วยเหลืออะไรยังไงหรือป้องกันยังไงได้บ้าง
นะครับค่ะแล้วก็แล้วก็
เรื่องของการดูแลคุณหมอเนี่ยเราไม่ทอดทิ้ง
แน่นอนอยู่แล้วครับ โรงพยาบาลวิพาราม
มีเครือข่ายที่สามารถที่จะ
ให้คุณหมอเลือกไปปฏิบัติหน้าที่หรือทำงาน
ในที่ที่คุณหมอพอใจได้นะครับ อ่าเข้าใจเลยค่ะ
ยังไงฝากให้กำลังใจผู้ที่
ต้องเผชิญเหตุก่อนนะคะคุณหมอทราบว่าคือก็คงตกใจมากล่ะ
โดยเฉพาะตัวคุณหมอเองนะคะยังไงขอบคุณท่านผอตอนนี้ก่อนนะคะท่าน

สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดี
อาจารย์สุดท้ายค่ะ สองสามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยครับ
คือไม่ต้องให้โรงพยาบาลแจ้งความ
ในนาม ก็ได้เขาแจ้งได้แล้วเพราะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายมันยอมความ
ไม่ได้ประการที่หนึ่งนะแต่ตั้งข้อสังเกตในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ที่ฟังที่คุณหมอบอกบาดแผลเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย
โทษมันไม่มากไงมันสองเก้าห้ามันอาจจะแค่สองปี

แต่ว่าข้อหาที่มันหนักคือข้อหาที่มันเข้าไปแทงกันก่อนนะนะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มมหาวงในโดนแน่เรื่องทำร้าย
เรื่องเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายโดนทั้งกลุ่ม
ทีนี้เรื่องของหาดทำร้ายร่างกายยังเล็กไป
มันต้องดูข้อหาอีกอันที่ว่าบุกลุกเข้าไปในแขสถานสามหกสอง
ไปในเวลากลางคืนนะไปรบกวนการครอบครอง
โทษมันเนี่ยรับโทษตามสามหกห้าเนี่ยมันมันห้าปีอย่างน้อยห้าปี
สองโรงพยาบาลมันก็สิบปี นึกออกไหมอ่า
แล้วก็เรื่องทำร้ายร่างกายก็อ่านอีกสองปีสองปีสองปี
โดยประมาณการแล้วมันก็ต้องเยอะอยู่
ยังไม่รวมข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ทรัพย์เหล่านั้นของโรงพยาบาลมีไว้เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะใช่ไหม
ไปรักษาคนไข้อันนั้นก็เอาไปสักหกเจ็ดปีดีไหม
หลงโจ้งแล้วก็ต้องเกินขึ้นสิบนะ
แต่นี้ถ้าศาลเขาลงเต็มคือผมเชื่อว่าศาลก็ลงเต็มแน่แหละ
เพราะอย่างกรณีกรณีที่วัดสิงห์จำได้ไหม
โรงเรียนวัดสิงห์ เข้าไปชกเด็กนักเรียนชกครูจับหน้าอก ล่วงละเมิด ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นกลุ่มแก๊งทั้งหลายพึงระวังเอาไว้
ที่ผ่านมาที่ลงโทษไม่มากไม่มากเพราะอาจจะไปตั้งข้อหาแค่ชุลมุน

แต่ถ้าลงในรายละเอียดเนี่ยมันจะมากกว่าแค่ชุลมุน

อันนี้เพิ่มเติมปิดท้ายพร้อมกันค่ะอาจารย์ประเมฆค่ะ
สักครู่นี้ทางทีมงานได้โทรศัพท์ขอข้อมูลทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตกลงผู้ที่ตำรวจต้องได้ตัวเนี่ยรวมแล้วนะ
ตอนนี้ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้คือ ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ
โดยที่ตอนนี้เหลืออีกแค่สองคนจากยี่สิบเจ็ดเท่านั้นนะคะ

คนเนี่ยตำรวจคาดว่าคงจะขอมอบตัว อย่างน้อยก็ภายในวันนี้แหละ

วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณอาจารย์ปรเมฆก่อน

และลากันไปเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ